คุณผู้ชมคะมาอัปเดตอาการของคุณกระแตอาสยามกันหน่อยค่ะ
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุคือลื่นล้มที่ขอบสระว่ายน้ำ

แล้วก็บอกว่าโอ้โหเสียดายอุตส่าห์ซักซ้อมงานคอนเสิร์ตงานโชว์ตัวอะไรเยอะมากเลย
ก็ไปโชว์ตัวไม่ได้เพราะว่าบาดเจ็บนี่นะคะนี่คือแผลนะคะ

ใช่ค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะคุณกระแตก็โพสต์ภาพว่าเริ่มเดินโดยใช้วอคเกอร์ค่ะ
อุปกรณ์การช่วยเดินนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีข้อความบอกว่ายิ้มให้กับโชคชะตาที่ไม่ได้เข้าข้างเราเสมอไป
สุดท้ายแล้ววันหนึ่งมันก็ต้องผ่านไปอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันนะคะ

นะคะ แล้วก็มีการอัดคลิปอัปเดตอาการให้เราฟังด้วยก็คือบอกว่าก็ยังปวดแหละลงน้ำหนักได้แค่ขาซ้ายยอมรับเลยว่าวันแรกที่เกิดเรื่องร้องไห้แล้วก็โทษตัวเองแต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วครับ
มันไม่มีความสุขแต่ก็เลยวันนี้ก็เลยรู้สึกดีขึ้น
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกๆกำลังใจเลยค่ะ
นี่นะคะคนส่งกำลังใจไปเยอะให้หายไวนะคะ
หน้าตาก็สดใสขึ้นนะ ครับ ใช่ค่ะหน้าตาสดชื่นค่ะ แล้วใครที่ได้ตาม
เดี๋ยวไปดูภาพคุณกระแตบอกว่านี่คือภาพล่าสุดนี่เลย
ก่อนที่จะลื่นล้มที่ขอบสระว่ายน้ำ
บอกว่าโอ้โหเนี่ยคือภาพโพสต์ท่าถ่ายรูป
ก่อนที่จะลื่นแล้วก็ขาไปฟาดกับขอบสระนะ
คือจังหวะโพสต์ท่าถ่ายรูปอะค่ะถ่ายเสร็จคุณกระแตกำลังจะก้าวเท้าลงจากสระว่ายน้ำ
เท้าซ้ายยังอยู่บนขอบสระครับจังหวะนั้นคือลื่น
ขาขวาเลยไปฟาดกับขอบปูนของสระว่ายน้ำฟาดแรงมาก
เห็นบาดแผลที่คุณกระแตได้โพสต์เอาไว้ว่าโอ้โหบาดแผลก็คือน่าตกใจนะคะ
คุณกระแตคือร้องไห้เลยค่ะตามที่เป็นข่าวอะนะเนี่ยค่ะก็เป็นลักษณะแบบนี้
จำลองเหตุการณ์ภาพกราฟิกให้ดูหลายคนสงสัยว่าลื่นลื่นยังไงเนี่ย
ก็เธอยืนถ่ายภาพแล้วก็กำลังจะลงขอบสระมันก็มีน้ำไหลอยู่ด้วยไงคะ
ซึ่งตอนที่คุณกระแตได้โพสต์คลิปตอนที่เกิดเหตุการณ์ที่เขาไปช่วยประถมพยาบาลกัน ค่ะ
คุณกระแตก็ได้โพสต์เตือนทุกคนบอกว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะ

โดยเฉพาะเด็กอะน้องหนู บางทีไม่ทันระวังเล่นน้ำเล่นอะไรขึ้นลงสระอะไรอย่างเงี้ย
วิ่งไปวิ่งมาปึ๊กขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันปูนทั้งนั้นนะฮะสระว่ายน้ำเนี่ย
ก็ขอให้แข็งแรงเร็ว นะครับ นะคะ